คุณไผ่อะเขาบอกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เมื่อกี้เล่ากันเนี่ย
มันเกิดขึ้นคุณไผ่ริกเป็นสอสออยู่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ
เขาเปิดเผยถึงประเด็นว่าเอาละเมื่อวานนี้ไผ่เอง
ปกติไผ่จะไม่ค่อยชอบมายุ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าความสัมพันธ์ของไผ่จริงเนี่ยเป็นแฟนกับดิวมาเนี่ยนานมาก
จนวันหนึ่งเลิกลากันไปก็คือเป็น พี่น้องเป็นพี่น้องไม่ใช่เป็นพี่น้องจริงๆเลยอะครับ กับดิวเนี่ย กันเป็นเพื่อนกัน อ๋อ
เขาบอกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณสักสองสามปีแล้ว
ตอนที่ดิวคบกับเบ้นเนี่ยโดยตนกับดิวก็เหมือนพี่น้องกัน
เราอยู่กันมีอะไรปรึกษากันมาตลอด
ถ้าดิวเดือดร้อนเราก็ต้องช่วย
คือดิวก็ปรึกษาตลอดแต่ที่ต้องออกมาแฉเนี่ยเป็นเพราะจังหวะ

คือก่อนหน้านี้เขาถามว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูสมัยก่อน

เอ๊ะทำไมผับนี้ปิดดึกจัง

มันอาจจะถูกที่ถูกเวลาพอดีอะว่า
นะครับเขาบอกว่าเขาเคยเปิดเปิดมาว่าเที่ยวกลางดึกปิดถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย

ของนางตอนนั้นมันอยู่ในใจนางมาตลอดอยู่แล้ว
แต่ก็ถ้าสมมุติคนเราดูหน้าดิวดี
นางหน้าเบี้ยวนิดพอสมควร
นั่นคือสิ่งที่คุณไผ่ลิกสังเกตได้

ถ้าใครดูดิวมาตั้งแต่รูปสมัยก่อนกับทุกวันนี้
แต่เราก็ไม่ได้สังเกตนะเหมือนกับเป็นมุมกล้องอะไรอย่างนี้เนาะ
การแต่งหน้าอะไรมันก็ช่วยด้วยค่ะ
ก็บอกว่าหน้าดิวเนี่ยเบี้ยว

เราเล่นอะไรมาแรงบ้างล่ะจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็แชทลับที่อดีตแฟนของดิวเนี่ยส่งมาขู่ทำร้ายขู่ฆ่า
ไผ่บอกเอาจริงไผ่เห็นมาตลอดนั่นแหละ
ส่วนเรื่องที่ดิวเนี่ยออกมาแฉเรื่องเว็บพนัน
วันที่ดิวออกมาแฉมาโพสต์แฉตน
มาเห็นที่หลังพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ
แล้วก็ถ้าวันนั้นน่ะแชทหลุดออกมาเขาคงไม่

ไอ้ลัมโบกินี่สี่สิบเอ็ดล้านล่ะไอ้กระทิงวีสิบสองเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะอันเนี้ย
มีคันเดียวในประเทศไทยราคาขายกันอยู่ที่สามสิบเจ็ดล้าน
แต่บวกชุดแต่งไปอีกอีกสามล้านก็รวมเป็นสี่สิบล้าน
เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังหาอยู่
แต่ก็มีบางข่าวบอกอ๋อมันเปลี่ยนมือไปแล้วล่ะ
มันเปลี่ยนมือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ

เขาบอกไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรหมดแล้วนี่ อ๋อเหรอ
เขาว่าตามข่าวเป็นอย่างนั้น

ไปฟังเสียงคุณไผ่สักนิดหนึ่งฮะ

กลุ่มนี้ยังทำร้ายแล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ
ณวันนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องช่วยกัน
ช่วยเป็นหูเป็นตา เรา

ถ้าวันนี้เรื่องนี้ในเมื่อมันจริงขนาดนี้

ต่อไปคงไม่เหลือใครสักคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วครับ

กังวลว่าจะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
เพราะว่าเหมือนเคยมีฝั่งนั้นเขาก็เคยมีเรื่องมีราว
ถ้าผมกลัวแล้วคนอื่นจะอยู่ยังไง
ผมคงไม่ต้องผมคงไม่กลัวหรอกครับ
ผมก็เป็นตัวแทนของพี่น้องอยู่แล้วนะครับประชาชน
และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ย ทำกันอยู่แล้ว
ผมไม่ได้มาในการโดนทำร้ายหรือปกป้องคนหลายๆคนเนี่ยครั้งแรกนะครับ
จริงๆเราทำกันมาหลายครั้งแล้ว
เขาก็บอกเขาก็เหมือนแบบว่าปกป้องผู้หญิงด้วยแล้วนี่เป็นน้องเขาเอง
เขาจะทำยังไงเขาก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ
แหละก็จากคุณไผ่เนาะ

เรื่องนี้จะจบก็ต้องรอดิวกลับมาพูดเองว่าเป็นยังไง

เขาพูดหมดแล้วไง ดิวเขาก็พูดเขาก็เขาก็พูดในที่เขาแถลงเมื่อวานเนี้ยเขาแถลงกันหมดแล้ว

ตอนนี้ผมบอกเลยว่าคนที่ควรจะต้องพูดที่สุดน่ะก็คือคนที่กำลังถูกกล่าวหา
ก็คือตัวฝ่ายชาย ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง

มีการทำร้ายร่างกายจริงไหม ถูกไหมครับ
มีการแบบใช้ความรุนแรงลักษณะเหมือนกับมีการด่าทออย่างนี้จริงไหม
เห็นบอกว่ามีมุมของทนาย
เขาบอกว่าทางฝั่งคุณเบ้นก็ก็เหมือนกับ
เหมือนกับไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมไม่ได้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของพนันออนไลน์

มีเสียงทนายกันหน่อยฮะ โดยหลักก็คือแสดงเจตนาที่จะต่อสู้คดีครับส่วนโปรเซสในการที่เข้าตมมาตม.
ก็ต้องก็ต้องกักตัวตามตามระเบียบอยู่แล้วคือทุกอย่าง
เป็นไปตามระเบียบที่ข่าวออกไปว่ามีต่อรอง
ส่วนของการการพิสูจน์ความถูก
เขาเป็นหุ้นส่วนกันนี่ในร้านเล็บ
เป็นเพื่อนสนิทกันเลยอะค่ะเป็นเพื่อนตั้งแต่แบบว่าก่อนที่จะดัง

กิ๊บก็บอกว่าจริงแล้วเขาทำร้านเล็บด้วยกันเนี่ยแหละ
พนักงานในร้านเนี่ยมีตำรวจสองนายกล่าวว่า
มาตามหาคนร้ายรักทรัพย์สินที่เป็นแรงงานต่างด้าว
พนักงานจึงได้ขอดูบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือพนักงานมีเซนต์ดีไงไหนขอดูบัตรตำรวจหน่อย
ล่าสุดเนี่ยกุ๊บกิ๊บก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางไอจี

เนื่องจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มีตำรวจมาตรวจสอบความถูกต้องในบาร์ออฟฟิลตี้
ตอนนี้ทางร้านได้รับการตรวจสอบและทางร้านยืนยันว่าทางร้านทำถูกต้อง
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ท่านผอบตร.
ที่ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยกับร้านด้วยนะฮะ
อันนี้ก็คือ กุ๊บกิ๊บก็บอก จาก กุ๊บกิ๊บ
แล้วก็มั่นใจในความปลอดภัยขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนร้านเขาด้วย
เขาออกมาว่าไง ตามหาบุคคลต้องสงสัยแล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับ นะครับ

แล้วก็ บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่จะอยู่ย่านนี้
ผมมีชื่อนามสกุลแต่ว่ายังไม่ได้ตัว

ทำงานในร้านดังกล่าว
สามารถแสดงตนทำการตรวจค้นได้
ค้นก็ต้องมีขั้นตอนการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไปหาผู้ดูแลผู้ ครอบครองสาธารณสถานนั้น

น่ะนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของดิวทั้งวันเลยนะวันนี้

คนที่ถูกพาดพิงเขาจะออกมาพูดไหม
ก็ไม่รู้เขาจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ สดกว่าไทย